มีเรื่องมาเตือนกันอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับก็ต้องเตือนลูกหลานด้วยแหละนะ
ไม่ใช่แค่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายโดยเฉพาะท่านที่อยู่ตามต่างจังหวัด
แล้วอยู่บ้านกันเพียงลำพังมีแต่คนเท่าคนแก่ ค่ะ
มิจฉาชีพมันหลากหลายรูปแบบ เอาไอ้นู่นไอ้นี่มาหลอกของหลอกขาย จริง
ก็มีเยอะ นี่ดูกรณีดูเคสนี้มาใหม่ครับทุกผู้ชมครับ
ที่บุรีรำครับบ้านหลังหนึ่งฮะหลังเนี้ยฮะ
สองตายายอายุแปดสิบปีทั้งคู่ครับอยู่ที่บ้านหลังนี้
เลขที่เจ็ดสิบสี่หมู่เก้าบ้านหนองย่ารังกาตำบลนาโพนะครับ
นี่คือคุณยายนวลศรีกับคุณตาลีนามสกุลสิงห์ไทยสงศ์สองสามีภรรยา
อยู่กันสองคนตามลำพังนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นคือมีผู้หญิงคนหนึ่งมาที่บ้าน
อ่าแล้วก็ทำทีตีสนิทแล้วก็เอาเงินกับทองไปนี่ฮะ
ผู้ใหญ่บ้านเขาเจอรูปถ่ายลงถ่ายรูปอะไรแล้วพวกนี้ได้พอดีนะครับ
คุณยายนวลศรีบอกว่าวันเกิดเหตุคือสิบเก้ากรกฎาคมที่ผ่านมา
สัปดาห์ที่แล้วประมาณสิบเอ็ดนาฬิกาตอนนั้นยายนั่งเล่นอยู่หน้าบ้านคนเดียว
มีผู้หญิงคนหนึ่งอายุประมาณสี่สิบถึงสี่สิบห้านะ
ก็ตามรูปแล้วฮะได้รูปมาแล้วรูปร่างทวมหน่อยผมประบา
ขี่จักรยานยนต์สีแดงไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมาจอดหน้าบ้าน
คุณยายก็ถามว่ามาหาใคร หญิงคนนั้นไม่ตอบอะไรนะฮะ
แต่ถามกลับยายว่าเออลูกสาวยายชื่ออะไรอะ
ยายก็ตอบไปว่าชื่อทองคำอ่ายายก็ซื่อ อืม
จะมาขอเก็บเงินค่าน้ำผึ้ง ยายก็เชื่อนะ อืม ค่ะ
สงสัยจะไปทำงานกรุงเทพจริงลูกสาวหรือยังไง
ยายก็ไปหยิบเงินในกระเป๋าเสื้อชั้นในที่ซ่อนไว้ใต้หัวเตียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเอามาให้
ผู้หญิงคนนี้พอได้เงินก็บอกอีกว่าหนูเนี่ยเป็นเพื่อนลูกสาวยายนะ
โอ้โหมาไกลมากเลยหิวข้าวจังเลยยาย
ยายก็ใจดีนะครับรีบไปหาเตรียมเครื่องสำพวกส้มตำส้มตรงส้มตำอะไร
อยู่ในห้องครัวในบ้านเอามาให้บอกว่าเดี๋ยวตำส้มตำให้
หิวข้าวใช่ไหมลูกเดี๋ยวเดี๋ยวยายตำส้มตำให้นะ ส่วนตาเออตาไปซื้อไก่ย่างมาให้เพื่อนลูกกินหน่อยแล้วกัน
ใจดีจังเลย ค่ะ อ่า แต่ผู้หญิงคนนี้บอกว่ายายยายโอ้ยข้างนอกอากาศดีเหลือเกินไปตำส้มตำ
ในครัวมันร้อน มาตำข้างหน้าบ้านดีกว่านี่ยายก็ยกข้าวของยกครกออกมาตำส้มตำหน้าบ้าน
ดูสิออกอุบาย ครกสากเครื่องปรุงเอามาหมดเลยครับออกมาตำที่หน้าบ้านนั่งตำส้มตำอยู่นอกบ้าน
ผู้หญิงคนนี้ก็บอกโอ้โหปวดท้องขอเข้าห้องน้ำหน่อยยายก็บอกห้องน้ำในบ้านลูกไปเข้าเลย
เข้าสองครั้งด้วยนะไม่ได้เข้าครั้งเดียวไปเข้าห้องน้ำสองครั้งนะยายก็ไม่เอกใจอะไร
พอยายจะเข้าไปหาแก้วน้ำในบ้านหาจานหาชามตำส้มตำเสร็จแล้ว เข้าไปเอาแก้วเอาชามในบ้าน
เดินออกมาอ้าว ผู้หญิงคนนี้เพื่อนลูกสาวไม่อยู่แล้ว โอ้โห แล้วทีเนี้ยคุณตากลับมาจากซื้อไก่ย่างให้ผู้หญิงคนนี้
ครับ อืม ก็เริ่มเอกใจ อ้าวทำไมผู้หญิงคนนี้หายไปเลยบอกยายว่ายายไปดูเลยเงินที่เก็บไว้ในกระเป๋าเสื้อชั้นในอะมันยังอยู่ไหมอ่า
เงินที่ลูกสาวส่งไปให้ใช้อะค่ะเงินจากเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่สะสมเอาไว้อะค่ะ ครับ
หนึ่งหมื่นบาท สร้อยคอทองคำน้ำหนักหนึ่งบาท รวมมูลค่ากว่าสามหมื่นกว่าบาทหายหมดเกลี้ยงโอ้โห อือหือ
เรียบร้อยเลย โอ้ผู้หญิงคนนี้แน่ๆตายายบอกผู้หญิงคนนี้แน่ๆคุณยายเลยบอกว่าฝากบอกนะ
ถ้าเอาเงินกับทองของตากับยายไปอะเอามาคืนเถอะตากับยายแก่แล้วทำงานหนักก็ไม่ได้
ทุกวันนี้รอเงินจากลูกสาวอาศัยเงินจากเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็นค่าใช้จ่ายกินอยู่แต่ละวัน
ถ้าได้เงินคืนเดี๋ยวยายจะแบ่งไปทำบุญให้
ห้องห้องส้วมเด้เข้าห้องน้ำน้ำ เข้าห้องน้ำ เอาเราเงินไอ้เงินยายเจ็บไปใส่ไปนี่กระเป๋าเสื้อในบ่ อยู่อยู่เสียไหนของ
เงินกับสาหรับสวมลูกก็ให้เนี่ยแล้วก็เงินพูดของเท่านี้
ผู้เฒ่านี่เท่านั้นแหละเออเออฝากไปหาคนกับว่าขั้นแม่นมันเอาไปอีหลีก็ให้มัน
ขึ้นมาให้ซะ เออบ่สงสารยายติดสนุกว่า เออให้เอาขึ้นมาให้ซะ โอ้โหทำกับคุณตาคุณยายได้ลงคอได้ยังไง ครับ

นั่นน่ะสิ แต่คุณตาคุณยายแข็งแรงเนอะแปดสิบแล้ว

เนี่ยค่ะแต่โชคดีนะคะที่ลูกเขยคุณยายเขาเป็นผู้ใหญ่บ้านไง

หน้าไม่เคยเห็นแถวนี้ถ่ายภาพเอาไว้ได้
ก็เลยรู้ว่าหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ

ตำรวจรู้เบาะแสแล้วนะคะเตรียมขอสารออกหมายจับข้อหารักทรัพย์ในเคหสถานโดยใช้ยานพาหนะ
จากการตรวจสอบเนี่ยก่อเหตุแบบนี้มาแล้วหลายพื้นที่
แล้วก็ลักษณะเหมือนกันเลยจะไปหลอกผู้สูงอายุที่อยู่เพียงลำพัง
แล้วก็จะเนี่ยขอเข้าบ้านขอเข้าห้องน้ำแล้วไปขโมยของ
ร้านทองแถวไหนถ้ามีผู้หญิงคนนี้เอาทองคำไปขายนี่ก็
บอกตำรวจหน่อยกันแล้วกันนะครับ